ที่แข่งมาถึงสี่ครั้งในสายล่างกว่าจะทะลุมาถึงรอบชิงได้
โดยคู่นี้เคยเจอกันมาแล้วนะครับในรอบแบ่งกลุ่ม
ทีมจากจีนที่วางแผนได้อย่างเฉียบคมนะครับบวกกับความนิ่งเดินเกมได้ดีกว่า
เอาชนะขาดลอยครับสามต่อศูนย์เกมพร้อมกับหักปากกาเซียน
รับเงินรางวัล สองแสน ดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือประมาณ หก ล้านบาทไทย
รับไปหนึ่งแสนดอลลาร์หรือว่าสามล้านบาทขณะที่รายการโดต้าทู
รายการต่อไปนะครับจะจัดที่อินโดนีเซียวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า เมษายนปีหน้าครับ
ไปดูเรื่องของมหาเศรษฐีจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับคุณจิมมี่ชวาลาครับ
ในฐานะประธานกิติมศักดิ์ก็มีการแถลงเปิดตัวแล้วก็พูดถึงความพร้อมของสโมสรนครศรียูไนเต็ดครับ
ในการสู้ศึกฟุตบอลไทยลีกสามตอนล่างฤดูการที่จะถึงนี้นะครับ
ตั้งเป้าทำผลงานนะครับให้ดีกว่าซีซั่นที่ผ่านมานะครับ
ซึ่งจบที่สิบจากสิบสี่ทีมในโซนทีสามตอนล่างที่ผ่านมามีการเปิดตัวคัดนักฟุตบอล
แล้วก็เฟ้นหานักเตะต่างชาติเข้ามาเสริมทีมก่อนจะเก็บตัวฝึกซ้อมช่วงต้นปีหน้าวันที่สามมกราคม
จากว่าแต่ละปีต้องใช้งบไม่ต่ำกว่าหกล้านบาท
แม้ว่าจะได้งบจากสมาคมกีฬาฟุตบอลสองล้าน
แล้วก็รายได้จากการขายเสื้อและของที่ระลึก

ส่วนสโมสรนั้นเตรียมจัดกิจกรรม วิ่งเพื่อนครศรียูเนเต็ดนะครับ
ครั้งที่หนึ่งวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์
เพื่อหารายได้สมทบทุนในการทำทีม
ก็คาดว่าจะมีนักวิ่งเข้าร่วมกิจกรรมไม่ต่ำกว่า สามพัน คนครับ